มาดูเรื่องของความเชื่อเรื่องของข่าวแปลก
ในวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลวันนี้นะครับ
ยิ่งเป็นโค้งสุดท้ายสุดท้ายเลยเนี่ยคุณผู้ชม
รวมมาให้หลายข่าวหลายที่จริงค่ะ
ซื้อสลากกันทันหรือเปล่า เออต้องรีบไปหาซื้อนะ
ที่หนึ่งที่ฮอตฮิตมากคนเข้าไปก็คือที่เกาะคำชโนธ
เขาจะไปดูเงินปากนาคตัวเลขเงินปากนาค
แล้วก็จะเอาเลขสามตัวท้ายไปซื้อ
จะไปดูตัวเลขจากการจุดทูบกำยาน
ครับแล้วก็ไปดูตรงต้นมะเดือยักษ์นะ
ไปดูหลายจุดหลายที่เลยที่นี่ ใช่ค่ะ
นี่ชาวบ้านเขามากันด้วยแรงศรัทธา
พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาเนี่ยนะคะมากันกราบ
มากราบไหว้กันเพื่อขอพรขอโชคขอลาบ
แล้วเขาก็ลุ้นไงยอดเงินบริจาค
ที่จะต้องมีเปิดตู้ใหญ่หกตู้
แล้วปรากฏว่านับนับนับนับรวมกันแล้วได้
ส่วนยอดที่เซียนตัวเลขเขาสนใจ
คือยอดรวมเงินปากนาคค่ะ

อย่างที่ฉันบอกไงว่าเขาจะเอาเลขสามตัวท้าย

นี่เราซื้อตามหกตัวได้เลยไหมเนี่ย
โอ้หกตัวก็ได้ ใช่ถ้าเกิดว่าหาได้นะ หาลอตเตอรี่ได้นะส่วนที่เกาะนาคีเนี่ย ตรงนั้นเนี่ย ครับ
อยู่ห่างจากตัวเทศบาลเมืองบ้านดุงประมาณแปดกิโลเมตร
เกาะนี้ก็จะตั้งอยู่กลางทะเลสาบฝ่ายท่ามะนาว
ชาวบ้านเขาเชื่อค่ะว่าเจ้าแม่นาคี
เป็นหลานสาวของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
เป็นหลานคนเดียวแล้วก็รักมากด้วย
ชาวบ้านก็เลยตามไปแล้วเขาต้องไปจุดทูบกำยานนะคุณ
ขอตัวเลขครั้งก่อนเนี่ยจุดทูปวันพระ
ก็โชคดีตามตามกันไปรอบเนี้ย
บอกว่าดูสิคะเห็นไหม
ตัวเลขนี้เลยหน้าจอคุณผู้ชมต้องเงยดูเองนะ
ตัวเลขนี้โผล่มาให้เห็นบางคนเห็นไม่เหมือนกัน

แต่ข้างบนเห็นเหมือนกันนั่นแหละเลขหนึ่งกับเลขสองข้างล่าง
แต่ว่าตรงกลางดิฉันก็มองไม่ออกเหมือนกัน ครับ
ไปดูที่พุทธอุทยานหรือว่าคำชโนธ๒
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ที่นี่นะคนไปเยอะเหมือนกันนะครับ
ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในสำนักสงฆ์เป็นจำนวนมาก

โรยหาเลขเด็ดกันอย่างคึกคักครับ
คุณป้าสมศรีสิริงานคุณป้าเดินทางมาขอโชคลาภ

ครั้งแรกก็ได้เลขเด็ดไปจากศาลเจ้าแม่สบายเงิน
ขณะที่หลายคนได้เลขเด็ดแตกต่างกันไปนะครับ
คุณป้ามาครั้งแรกบอกฉันได้แล้วฉันได้แล้ว
งวดนี้ของฉัน สำหรับสำนักสงฆ์พุทธอุทยานหรือว่าคำชะโนดสองแห่งนี้ ค่ะ
อยู่ในตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ
ก็มีต้นคำชโนธเกิดขึ้นที่นี่มากมายรวมถึงยังมีจุดเด่นคือ
รูปปั้นพญานาคองค์ใหญ่สีรุ้งดูแบบขลัง
แล้วก็มีพลังหน้าเกรงขามนะครับ
ไม่แพ้คำชโนธที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ค่ะอาจากโคราชแล้วนะคะ
พาคุณผู้ชมไปที่วัดสว่างอารมณ์ที่นครปฐมกันหน่อยค่ะ
ก่อนจะออกรางวัลแบบนี้วัดนี้คึกคักเหลือเกินนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านเขามาร่วมพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชคพระเงินพระทอง

โดยหนึ่งในนักเสี่ยงโชคบอกว่าหลังจากเสร็จพิธีแล้ว
พี่ก็แลกธนบัตรแลกแบงค์ยี่สิบเนี่ยกับพระเงินพระทองหรือว่าหลวงพ่อรวย
ที่นี่เขาต้องเตรียมแบงค์ยี่สิบ เอาไปทำพิธี เอาไปแลกไง
ใช่แล้วก็มีการบนบานสารกล่าวไว้ด้วยบอกว่าขอให้ถูกนะ
ขอให้มีโชคมีลาบปรากฏว่าธนบัตรที่แลกมา

คุณพี่ท่านนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาได้เลขเจ็ดหลักนี้มาเดี๋ยวจะเอาไปซื้อเลขเด็ด
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามพี่บอกหน่อยเถอะ

เขาบอกว่าได้เลขสองหนึ่งหกแปดสี่ห้าหนึ่งมา

ไปดูรอยพญานาคกันนะฮะ
คือชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นรอยพญานาค
เป็นรอยประหลาดนะครับที่เกิดขึ้นที่กระจกด้านหน้ารถ
เลขทะเบียนบ่อใบไม้ยอยักษ์หนึ่งเจ็ดศูนย์สองร้อยเอ็ด
ซึ่งเป็นของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลเกาะแก้วอำเภอเสรภูมิ
โดยเป็นของนายสนิทพลาชัยนะฮะผู้ช่วย
ผู้ช่วยก็บอกว่า เช้าเมื่อวานตั้งใจจะขับรถออกไปทำธุระ
แต่กลับมาเห็นรอยประหลาดนี้
ซึ่งในบริเวณบ้านจริงแล้วเขามีรั้วรอบขอบชิด
ไม่น่าจะมีสัตว์เข้ามาภายในบ้านได้
อีกทั้งคืนก่อนคือคืนวันที่สิบสี่ธันวาคมต่อเนื่องสิบห้าธันวาคม

ตอนจอดก็ลงจากรถมาเช็ครถเรียบร้อย
ก็ไม่เห็นมีรอยประหลาดใดก็จะมีฝุ่นเขละหน่อยไม่เป็นไร
แต่ว่ายังไม่มีรอยแบบนี้นะครับ
พอเกิดรอยชาวบ้านในระแวกนี้ทราบข่าวก็พากันมาดู
พร้อมกับจับตามองไปที่ทะเบียนรถคันนี้นั่นแหละครับ
จะเอาไปลุ้นรางวัลรวมถึงเลขที่บ้าน
เลขที่๑๓๑นะฮะ
ค่ะทะเบียนรถนี่ค่ะบ่อใบไม้ยอยักษ์หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง
ยิ่งเป็นบ้านของผู้นำท้องถิ่นชาวบ้านเชื่อเหลือเกินนะครับ
เพราะอันนี้เป็นบ้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ค่ะ ป่านนี้แถวแผงนั้นหมดไปแล้วมั้งเลขพวกนี้นะคะ
ต่อกันหน่อยค่ะที่วัดพุทธสถานวัดแจ้งที่อำเภอชายโยอ่างทองนะคะ
ชาวบ้านเขาไปขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่เกล็ดแก้ว

แล้วข้างศาลเนี่ยนะจะมีต้นโพขนาดใหญ่ที่ล้มตายถูกตัดขาดครึ่งต้น
แล้วก็มีสารพระภูมิเจ้าที่มีรูปปั้นงูขนาดใหญ่
มีสารเจ้าแม่กิ่งแก้วอยู่ใกล้
ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เล่าค่ะ
เล่าถึงความลี้ลับของเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
ก็เชื่อว่ามีบริวารเป็นพญานาคแล้วก็งู
แล้วบอกอีกด้วยนะคะบอกว่ามีเสียงร่ำลือ
ว่าเจ้าแม่จะไปเข้าฝันคนที่อยู่ไกล
เพื่อให้คนที่อยู่ไกลเดินทางมาที่ศาลแห่งนี้

แล้วชาวบ้านเขาก็ได้เลขเด็ดกันได้มาเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปต่อกันอีกที่หนึ่งนะครับ
ที่วัดศรีนวรัฐบ้านทุ่งเซี่ยวนะครับ
ที่ตำบลบ้านกลางอำเภอสรรปะตอง จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
หลังจากที่ก่อนหน้านี้คือชาวบ้านเขาเชื่อ
นับถือเจ้าแม่ศรีสุดาและเจ้าแม่ศรีสุวรรณ
และเขาบอกว่าเจ้าแม่แสดงความเฮียนออกมา
ก่อนหน้านั้นเครื่องแต่งกายของเจ้าแม่เป็นผ้าโพกศีรษะใช่ไหม
แต่อยู่ผ้ากระโพกศีรษะนั้นก็มาเป็นผ้าคลุมไหล่แทน

แม่ก็เลยเปลี่ยนเครื่องทรงของตัวเองซะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าของตัวเองเอามาคลุมไหล่
ชาวบ้านเขาก็เลยไปเปลี่ยนเป็นผ้าคุมไหล่ทั้งหมด
มีสบงสบายคลุมเท่ากับเป็นการเปลี่ยนเครื่องแต่งกายของเจ้าแม่
ให้เหมาะสมตามฤดูกาลนะครับ
ทีนี้ชาวบ้านบอกแปลกตั้งแต่เปลี่ยนเสื้อผ้าเจ้าแม่มาเนี่ย
เวลาที่น้ำตาเทียนมันหยดในขันน้ำมนต์เนี่ย
ปกติมันเป็นตัวเลข แต่คราวนี้เหมือนเจ้าแม่เนี่ยอืม
ไม่ให้ตัวเลขแต่ให้เป็นรูปดอกไม้สามดอกแทน

พอไปดูต้นตะเคียนคราวนี้เอ๊ะทำไมถึงไม่เห็นเลขชัดเจน
ไม่เหมือนแต่ก่อนนะฮะแต่บรรดาเซียนตัวเลขก็ไม่ย่อท้อนะ
ก็มาสังเกตก้านทูบที่หน้าเจ้าแม่ตะเคียนแทนปรากฏว่า
ก้านทูบมีเลขติดอยู่ที่เท่าก้านทูบชัดเจนมาก
เขาบอกแบบนี้กลายเป็นเลขแห่งความหวังในทันทีเลย

หรือเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเครื่องแต่งองค์ให้เจ้าแม่แล้ว
เจ้าแม่ไม่พอใจไม่ยอมให้เลขในขันน้ำมนต์
แต่ทีนี้ชาวบ้านบอกนี่แหละเจ้าแม่เขาเปลี่ยนวิธีมาให้แบบนี้
ค่ะ นี่ที่เจียงใหม่นะเจ้า
พาไปดูกันต่อค่ะอีกที่หนึ่งที่สุดท้ายแล้วเนาะ
พาไปที่วัดใหม่สามัคคีที่จังหวัดกาลสินค่ะ
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขามาขอพรจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง
แม่ตะเคียนเงินอายุสามร้อยกว่าปี

เวลาที่จะตำหมากไปถวายเจ้าแม่ตะเคียนทั้งสองตน
ตอนที่กำลังทาปูนขาวลงใบพลูเนี่ยคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาบอกนะฉันเห็นเลยอะตัวเลขมันปรากฏขึ้นมาชัดมาก
แล้วชาวบ้านเขาบอกล้อล้อจริงเหรอไหน
ดูหน่อยสิที่พลูเธอน่ะมีเลขอะไรปรากฏขึ้นมาชัด
นี่ค่ะเขาบอกว่า เป็นเลขนี้คุณผู้ชมเห็นเลขอะไรไหม ครับ

เออมันเป็นวงวงวงวงอะดิฉันเห็นเป็นวงวงอะ
ดิฉันเห็นเป็นตัวเลขเลยแหละ

บ่ายสองโมงเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ
จะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่าขอให้รวยๆเฮงๆกันทั่วหน้านะคะ เพียบ